มาดูภาพรวมก่อนนะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ทั่วโลกตอนนี้เนี่ยยอดก็พุ่งสูงขึ้นนะคะคือสูงขึ้นทุกวันจริงๆณวันนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด รายแล้วนะคะสำหรับคนที่ติดเชื้อทั่วโลกนะคะ
ถ้าจะดูเฉพาะจีนนะคะ เฉพาะจีนมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ราย ก็ถือว่าจำนวนมากขึ้นเช่นเดียวกัน
ในจำนวนนี้มีคนที่อาการหนักถึงขั้นรุนแรงสองร้อยหกสิบแปดราย รักษาจนออกจากโรงพยาบาลได้แล้วเจ็ดสิบสองราย
แล้วก็มีประเทศที่เพิ่งพบคนติดเชื้อเช่นสวีเดนสเปนรัสเซียด้วยนะคะ
สำหรับยอดผู้เสียชีวิตล่าสุด สองร้อยห้าสิบเก้า ศพอยู่ในจีนทั้งหมดค่ะ
ซึ่งก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะคะหลายประเทศก็เพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ
ประเทศก็คือห้ามคนที่เคยเดินทางไปจีนในช่วงสองสัปดาห์ห้ามเข้าประเทศเขา
จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยสะสมคือสิบเก้ารายนะครับกลับบ้านได้แล้วเจ็ดรายยังรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิบสองราย
หนึ่งในนั้นก็คือแท็กซี่ที่เป็นคนไทยนะครับ
ที่ไม่เคยไปจีนไม่เคยไปอู่ฮั่นเลยติดเชื้อจากผู้โดยสารชาวจีนนะฮะ
แล้วก็ยังมีผู้เข้าเกณฑ์ต้องสอบสวนโรคสามร้อยสี่สิบสี่ราย
ซึ่งกลับบ้านไปได้แล้วเจ็ดสิบนะครับ
ยังเหลือรอในรักษารอการสอบสวนโรคสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องของผู้ที่ติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลนะฮะ
วันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับซึ่งพวกนี้ต้องรอดูนะครับ
จะเกี่ยวข้องกับโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือไม่นะครับ
รองอธิบดีกรมควบคุมโรควันนี้บอกว่าในส่วนของไทยจะไม่ได้รับผลกระทบใด

ในการป้องกันการแพร่ระบาด
ในระดับที่เป็นระดับที่เข้มข้นอยู่แล้ว
ส่วนคนที่สงสัยว่าตัวเองป่วยเข้าข่ายติดเชื้อไวรัสโคโรนา
หรือเปล่าอยากตรวจจะต้องมีค่าใช้จ่ายไหม
แล้วก็มีการแชร์กันในโลกโซเชียลว่า
มีประกาศของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
บอกว่าถ้าอยากจะตรวจเนี่ยค่าใช้จ่ายหมื่นนึง

เดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะคะที่เขาพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ

ตอนนี้ถ้าบอกว่าใครที่กลัวเรื่องความเจ็บป่วยหรืออะไร
เรื่องการรักษาพยาบาลถ้าเรียกถ้าเรียกว่าใช้เงินนะคะ
ตัวเลขแรงมันต้องดูอะค่ะ
คนทุกคนมันไม่ได้มีตัวเลขเท่ากัน
แต่พอคุณแจ้งตัวเลขนี้ออกมาปุ๊บ
มันแปลว่าคนมีเงินเท่านั้นใช่ไหม
ที่จะดูแลตัวเองได้แล้วคนที่ไม่มีเงินล่ะ มันอืม

เขาก็บอกว่าตกใจกับราคานี้
เราก็เลยไปถามทางผู้มนุยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ให้นะคะ
รองศาสตราจารย์ในแพทย์ชัยวัดบำรุงกิจ
พอก็บอกว่าการเก็บค่าใช้จ่ายในการตรวจหาเชื้อโคโรนาเนี่ยค่ะ
คุณหมอจะประเมินก่อนว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า
ถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะรักษาให้ฟรีจนกว่าจะหาย
แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแต่อยากตรวจ
ตรงนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ราคาสูงจริง
ท่านผอโรงพยาบาลยืนยันแบบนี้ค่ะ
ในเคสที่ต้องส่งแหลบตามตรวจตามกระทรวงนี้นะครับ

ถ้าในเคสที่มีความเสี่ยงสูงเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ระหว่างรอตรวจก็ต้องระหว่างรอผลเนี่ย
ซึ่งอาจใช้เวลาประมาณวันสองวันหรือสามวันก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ก็ต้องหาเตียงให้ผู้ป่วยเหมือนกับแยกโรคอยู่
ในกรณีค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ถ้าเป็นแหลบพิเศษที่เราส่งที่กระทรวงเนี่ยไม่ต้องเสีย นะครับ
แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เป็นการบริการทั่วไป
ก็เหมือนกับการเจ็บป่วยทั่วไปที่เข้าโรงพยาบาลนะครับ
ค่ายาจริงก็เป็นยาที่ใช้ตามอาการ
เพราะยารักษาโคโรนาโดยตรงมันยังไม่มี

เราอาจจะต้องมีการตัดสินใจใช้ยาที่อยู่ในขั้นตอนการทดลอง

เพราะฉะนั้นการที่เหมารวมว่าหนึ่งหมื่นนั้นมันเป็นอะไรที่
มันมันต้องขึ้นอยู่กับประเด็นนะครับ

ทำให้เกิดกระแสดราม่าอย่างที่ว่านะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าต้องใช้เครื่องมือ
ใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรในการตรวจบ้าง
ไม่ใช่ว่าหนึ่งหมื่นซะทั้งหมดนะคะ

เป็นโรงพยาบาลเอกชนก็อาจจะแพงหน่อย

อธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกแบบนี้เหมือนกัน
ถ้ากลุ่มเสี่ยงไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายเลย
ตรวจให้รักษาให้จนกว่าจะหาย

แต่ถ้าใครอยากจะขอคำปรึกษาโทรไปได้ฟรีนะคะ

ถ้าสงสัยว่าป่วยหรือไม่ป่วยควรจะตรวจไหม
เพราะมันมีเกณฑ์ของการเฝ้าระวังอยู่

ทุกผู้ชมครับเรื่องของคนไทย
แล้วก็นักศึกษาไทยที่อยู่ที่อูฮันของจีนนะฮะ
ที่เป็นเมืองศูนย์กลางของการแพร่ระบาด

เครื่องบิน ห้ามขึ้นลงห้ามเข้าห้ามออกเนี่ยนะครับ ใช่
เราจะใช้เครื่องบินของสายการบินพาณิชย์นะครับเดินทางไปรับคนไทยที่อู่ฮั่นเนี่ย
ตามกำหนดความพร้อมของเรานะเราแจ้งไปทางจีนแล้วคือวันที่สี่กุมภาพันธ์
แต่เดี๋ยวรอประสานกับทางการจีนก่อนว่าถ้าทางเขาโอเคอนุญาต
เราก็รับได้เลยรับกลับเลยนะครับ
ตอนนี้ส่งเจ้าหน้าที่ของไทยสามคนครับในชุดป้องกันเชื้อโรคเลยนะฮะ
แบบเข้มข้นเลยนะฮะสามคนอย่างที่ท่านเห็นนะฮะชุดสีเหลืองในภาพเนี่ยนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ของสถานเอกราชทูตไทยที่กรุงปักกิ่งนะครับ
เดินทางไปที่อู่ฮั่นแล้วเพื่อไปประสานงานอำนวยความสะดวก
บริหารจัดการเรื่องต่างในการพาคนไทยกลับประเทศนะครับ
ทั้งสามคนนี้ต้องเดินทางโดยทางรถนะครับท่านผู้ชมครับ
จากปักกิ่งไปเมืองอูฮันระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร
ใช้เวลาขับรถประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมง พรุ่งนี้เย็นๆอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์ ค่ะ
ก็คงจะถึงแล้วเดี๋ยวจะประสานให้ว่าตกลงแล้วทางการจีนจะยืนยัน
วันที่สี่กุมภาพันธ์อย่างที่เราได้ประสานไปหรือไม่นะครับ
โดยตอนนี้นะครับมีคนไทยที่อยู่ที่อูฮัน
ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบคนที่แสดงความจำนงต้องการเดินทางกลับไทย
จากทั้งหมดที่มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบคน
ทีนี้ค่ะมีการโพสต์ในโลกโซเชียลบอกว่ามีนักศึกษามหาวิทยาลัยเจ้อเจียง
เมืองหางโจประเทศจีนกลับไทยสายการบินแอร์เอเชีย
มาคนเดียวทั้งลำภาพนี้ค่ะ นายวริศมณัฐวานิชหรือน้องเนปาน โอ้โห
น้องบอกว่ากลับมาคนเดียวทั้งลำจริงจริง แต่สาเหตุคืออะไรเดี๋ยวลองฟังน้องเขาดูค่ะ นี่มันซุปเปอร์ วี ไอ พี เลย
ตอนนั้นคือผมก็นั่งอยู่แล้วมันมีคนคนคือมีผู้โดยสารหลายคนนะนั่งอยู่ล้อมรอบผม ค่ะ
แล้วผมผมไม่รู้ว่ามันคือผมคนเดียว แล้วเสร็จปุ๊บมันจะปิด อืม
มันจะปิดไม่ให้เช็คอินอีกสิบห้านาทีแล้วผมถึงต้องไปถามที่เคาน์เตอร์ส่วนกลาง ค่ะ
ถามว่าเอ้ยถามว่าทำไมทำไมถึงไม่เปิด นี่มันจะบินมันจะเข้าเกตแล้วนะจะปิดแล้ว
แล้วเขาก็ถึงเรียกพนักงานมาให้มาเปิดเคาน์เตอร์เช็คอินให้ผม
แล้วพอเช็คอินมันก็ระบบมันปิดหมดแล้วนะฮะเพราะทาง สายการบินก็เหมือนแบบคิดว่าไม่มีคนบินแล้ว
ก็อย่างที่บอกทัวร์ยกเลิกก็คิดว่าเหลือผมคนเดียวอย่างเงี้ยฮะ ครับ แล้วเขาก็ปิด อืม
ปิดเพราะคิดว่าคงไม่มีใครมาแล้วยังไงก็ไม่บินยังไงก็ไม่มี
ทุกอย่างก็ต้องเริ่มเขียนมืออย่างเงี้ย boarding pass เขียนมือ boarding pass เขียนมือ ค่ะ ค่ะ
โหลดกระเป๋าก็ต้องเขียนมือ แล้วก็เอาไปโหลดแยก ค่ะ
คือทุกอย่างคือใช้เวลา นานอยู่เหมือนกัน
แล้วก็กว่าจะเข้าเกรดก็ต้องให้มีคนนำเข้าไป
เวลา อืม ครับ เพราะว่าคนจีนก็ต้องกลับมาเรียนด้วย เราก็ต้องกลับด้วย
แล้วมันเป็นลงทะเบียนคล้ายๆเกือบเป็นวันเดียวกัน อืม

ค่ะ ผมมองผมมีมีหมื่นกว่าคน ถ้าลงทะเบียนคราวนี้เดี๋ยวมันจะ มันจะสุ่มเสี่ยงมากขึ้น
คือจริงแล้วเที่ยวบินนี้เขามีกรุ๊ปทัวร์จีน
จะต้องเดินทางคล้ายกับเช่าเหมาลำจะต้องเดินทางมา
แต่กรุ๊ปทัวร์เขายกเลิกเหลือน้องคนเดียว
เหลือคนไทยคนเดียว ทีนี้ก็ต้องก็ต้องกลับสายการบินก็ต้องให้บริการเหลือคนไทยคนเดียว ใช่

คือหางโจเนี่ยอยู่ไกลจากอู่ฮั่นประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบแปดกิโลเมตร

ไม่ได้ปิดก็มาคนเดียวไป

ถึงไทยก็ผ่านการตรวจคัดกรองนะฮะตามระบบนะครับ